สื่อมวลชนก็ถามถึงเรื่องกล้องทั้งสิบห้าตัว
ที่กู้ออกมาได้สิบสามตัวเห็นอะไรบ้าง
คุณผู้ชมฮะดูตามโมเดลบนโต๊ะการจัดงานตรงนี้เลย
ทีมข่าวของเราทำให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะครับ
แล้วก็จะถอดคำพูดถอดรหัส

ว่ากล้องทั้งสิบห้าตัวจะเห็นอะไรบ้าง
คุณผู้ชมฮะกล้องสิบห้าตัวที่ทางตำรวจคาดหวังว่าจะได้เห็นเนี่ยนะครับ
แบ่งเป็นพฤติการของคนสองกลุ่มใหญ่
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ต้องหานั่นคือใครฮะ
ก็คือนี่ครับกำนันนก
แล้วก็นี่ค่ะ หน่องท่าผา แล้วครับ หน่องท่าผา
นี่คือกล้องที่ต้องการจะส่องให้เห็น
พฤติกรรมการสั่งการและการยิง

กลุ่มที่สองที่กล้องต้องการจะเห็นคือ

ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ยี่สิบเก้า นายพลเรือนอีก

เพราะบิ๊กโจ๊กบอกเมื่อคืนว่าอาจจะมีพลเรือนเพิ่มด้วย
ว่าเขาทำอะไรกันบ้างทั้งก่อนเหตุการณ์
ขณะเกิดเหตุการณ์และหลังเกิดเหตุการณ์
นี่คือกล้องสิบห้าตัวที่คาดหวังว่าจะได้เห็นภาพ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้นะครับมีกล้องสิบสามตัว
ที่ถอดรหัสออกมาแล้วกู้ภาพได้
กล้องสิบสามตัวที่บิ๊กโจ๊กว่าเนี่ยเห็นอะไรคุณ
และพลเรือนบนโต๊ะการจัดงานทั้งหมด นี่
อันนี้คือตำแหน่งของกล้องทั้งหมดนะคะ
ที่มีอยู่ในบ้านงานในปาร์ตี้เลือดคืนนั้น
ใช่สิบสามตัวที่ส่องเห็นอะไร
แต่ว่าสองตัวที่ยังกู้ไม่ได้แล้วก็นักข่าว
โอ้โหย้ำถามบิ๊กโจ๊กเหลือเกิน

กล้องสองตัวจะเห็นพฤติการของกำนันนก
เมาหรือเปล่าสั่งการหรือเปล่าทุบโต๊ะหรือเปล่า

ซิกส่งสัญญาณให้หน่องท่าผาไปยิงหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าอะไรกล้องสองตัวนี้คือมันจะบอกเลยแหละ
แล้วจะทำให้กำนันนกหลุดหรือว่าไม่หลุด
ถ้าเกิดเห็นพฤติการในการสั่งให้หน่องยิง
ไม่ว่าจะเป็นพยักหน้าไม่ว่าจะเป็นตบเอวหรือว่าตบโต๊ะก็ตาม
คุณผู้ชมฮะกล้องสองตัวที่ต้องการคาดหวังว่าจะเห็น
เพราะว่าก่อนหน้านี้คำบอกเล่าของพยานคือ
กำนันนกนั่งอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมฮะโต๊ะประธาน
แล้วก็สารวัตรสิวก็นั่งอยู่ใกล้เคียงกัน
มีการคุยกันเรื่องข้อตกลงในการที่จะโยกย้ายหลานเขย
หลานเขยก็คือจ่าสิบตรีพิสิทธิ์นี่นั่งอยู่ใกล้ตรงนี้
หลังจากนั้นเกิดความไม่พอใจกันที่โต๊ะประธาน

กำนันนกเนี่ยไปแล้วฮะนี่ฮะไม่พอใจแล้วนะครับ
ไปเลยฮะ ไปที่นั่งหัวโต๊ะของโต๊ะที่เรียงรายกันอยู่ตรงนี้ แล้วมาอยู่นี่ ค่ะ
นองท่าผานั่งอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมหน่องท่าผา
เห็นท่าไม่ดีว่านายกำลังโมโหอะไร
เดินไปครับ ไปถามนาย ไปอยู่ใกล้เคียงกัน อืม
หลังจากนั้นนะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ซึ่งกล้องสองตัวที่ยังกู้ไม่ได้อาจจะเห็นพฤติกรรมตรงหัวโต๊ะตรงนี้
ระหว่างกำนันนกกับหน่องท่าผาว่าสั่งการอะไรส่งซิกอะไรหรือเปล่า

จนกระทั่งหน่องท่าผาเดินมาแล้วก็ยิงสารวัตรสิว
ใช่ คุณผู้ชมกล้องสองตัวที่ถูกคาดหวังว่าจะเห็นพฤติการของกลุ่มผู้ต้องหา
นี่ไงถึงบอกว่ามันมีความสำคัญมาก
แล้วนอกจากนั้นก็เป็นข้อมูลใหม่ที่เราเห็นว่า
เมื่อวานนี้ รองโจ๊กพูดนะคะว่าคนที่ถือปืนเนี่ยไม่ได้มีแค่ตำรวจ ครับ
มีเกือบทุกคนเลย ถูกต้องปืนเยอะมาก
และหนึ่งในนั้นคือนี่ค่ะรอปภ.
รอปภนี่แหละที่หลังจากที่ลั่นไกลแล้วเนี่ย
รอปภคนนี้เนี่ยนะคะก็วิ่งวิ่งมาเหมือนกับจะปกป้อง
จะปกป้องนาย ปกป้องนายคือกำนันนกตรงนี้
แต่กำนันนกเนี่ยมีตำรวจห้อมล้อมมาแล้ว พาหนีแล้วถูกต้องค่ะ
แล้วหลังจากนั้นรอปภคนนี้ก็มีการวิ่งไปถือปืนนะคะ
โชว์ปืนนะคะแล้วก็มาที่บริเวณนี้
ตรงนี้เนี่ยมาคุมพื้นที่ ซึ่งบริเวณนี้เป็นบริเวณใกล้ทางออกนั่นเอง ครับ
ใช่พื้นที่ทางออกนะฮะก่อนหน้านั้นมีข้อมูลออกมาว่า
รอปภคนนี้นะฮะเดินถือปืนกลางอยู่ในงานนะ
พกออกมาโชว์ออกมานะฮะแต่เมื่อวานที่บิ๊กโจ๊กแถลงในช่วงค่ำ
ก็คือรอปภพอได้ยินเสียงปืนนะถึงค่อยชักปืนออกมา
ก่อนหน้านั้นน่าจะเหน็บเอวเอาไว้เท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็กลายเป็นตัวละครใหม่ที่เมื่อวานถูกควบคุมตัวมาสอบปากคำ
คุณผู้ชมฮะดังนั้นถึงได้บอกว่า
ความสำคัญของกล้องทั้งสิบห้าตัวจะเห็นอะไรบ้าง
กล้องสิบสามตัวเห็นชัดเจนแล้วนะครับพฤติกรรมของคนร่วมงาน
ส่วนกล้องสองตัวจะเห็นให้ชัดเจนนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของพฤติการการก่อเหตุของกำนันนกและก็หน่องท่าผา